เสียอานนท์คนนี้เขาบอกเขาอยากมีเมียเพิ่ม
เฮ้ยอยากมีเมียเพิ่มเดี๋ยว อานนท์

ปีที่แล้วไงเสียอานนท์ที่เขาประกาศลงเฟซบุ๊กหาลูกเขยให้ลูกสาว

ปีนี้หาภรรยาให้ตัวเอง
บอกอุ๊ยอยากมีเมียเพิ่มได้เหรอ
นให้ด้วยนะ เมียไม่ใช่พระเครื่องที่ห้อยอยู่
ได้ใส่เพิ่มได้ นั่นสิ
ก็เลยไปถามกับเสียอานนท์ด้วยตัวเองเลยเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวของเรา
ไปพบกับนายอานนท์รถทองอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
เป็นเจ้าของกิจการลงทุเรียนป๊านนและป้าอ่อน

ปานนท์ก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวเรา
เกี่ยวกับข้อความที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊คประกาศหาเมียที่บอกว่า
ทำไมนะเดี๋ยวนี้เราไม่คิดถึงอะไรเลยนะ
คิดถึงอย่างเดียวอยากจะมีเมียอีก

บอกเมียเมียก็ไม่ขอให้สักที

ใครสนใจอยากเป็นเมียปานนท์เชิญได้นะครับ
มีทุนประกันชีวิตให้คนละสามล้านบาท
ประกันตายเท่านั้นเท่านั้นนะครับถึงจะได้
สนใจเชิญติดต่อล้องปานนท์อยู่อวยชัยสามจ้า

พร้อมกับรอยยิ้มอ่อนของป่านนท์แบบนี้

ชาวเน็ตก็สงสัยอีกอะสิว่าอ้าวคราวนี้ปานนท์
จะเล่นอะไรอีกไหมเพราะคราวที่แล้วก็ประกาศหาลูกเขย
อยู่ดีก็ยกเลิกไปซะอย่างนั้นเนี่ยนะ ใช่ใช่
แต่คราวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าป่าจะหาเมียให้ตัวเอง
แล้วก็ยังมีเปย์ให้อีกสามล้านบาทด้วย

แล้วจะได้เงินสามล้านก็ต่อเมื่อตาย

ก็ไม่รู้อะจะต้องรอนานขนาดไหนนะ
นี่แหละคุณผู้ชมก็เป็นข่าวคลึกโครม
เป็นเรื่องในโซเชียลที่ฮือฮากันไปนะ
ก็จากคราวที่แล้วนู่นน่ะก็มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มากมาย
หลากหลายสาขาอาชีพก็มาขอสมัครเป็นลูกเขย
บอกว่าคุณสมบัติจะต้องอะไรไงบ้างรู้ไหม
ขยันอดทนไม่ขี้เกียจชอบทุเรียนดูทุเรียนเป็น
เนี่ยคุณสมบัติส่วนลูกสาวของป่านนท์เนี่ยนะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยกเลิกเพราะว่าคุณภรรยากับลูกสาว
บอกว่าไม่เอาไม่เอาก็ยกเลิกง่ายแบบนั้น
ดูตอนนั้นถ้ามามากันเป็นพันคนนะ
แสนเป็นหมื่นอะ คนอยากจะมาเป็นลูกเขยป๋าแต่ตอนนี้ป๋าไม่อยากได้แล้วลูกเขย
ทำยังไงดีประกาศลงเฟซบุ๊กเลย
เอาไหมล่ะสามล้าน อืมไม่ดีค่ะ

เป็นความสนุกสนานของป่าเขา

ชอบโพสต์ คิดอะไรมากขำ
เดี๋ยวมีกระแสดราม่าอีกนะป่านะ